การแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยลีก สองพัน
ก็เปิดฉากฤดูการใหม่อย่างเป็นทางการไปเมื่อวานนี้ค่ะ
โดยรองแชมป์เก่าอย่างเมืองทองยูเนเต็ดนะคะ
ก็เก็บสามคะแนนต่อหน้าต่อตา

นครราชสีมา เอฟซี ในชุดสีส้มค่ะ
ก็เปิดบ้านพบกับเมืองทองยูเนเต็ดรองแชมป์เก่า
ซึ่งเกมนี้นะคะพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง

เกมการแข่งขันเริ่มมาถึงนาทีที่สามสิบเจ็ดนะคะ
ติดเมธีทวีกุลการค่ะ
ก่อนที่จะปั่นโค้งอีกครั้งเสียบเสาไกลสุดสวยค่ะ
เมืองทองนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ในครึ่งแรก
ครึ่งหลังนะคะสวาสแคทพยายามที่จะบุกอย่างหนักค่ะ
จบเกมนะคะเป็นเมืองทองที่บุกมาชนะหนึ่งประตูต่อศูนย์เก็บสามคะแนนแรกได้สำเร็จค่ะ
ซึ่งมีสถิติที่น่าสนใจในเกมนี้ด้วยนะคะ
นั่นก็คือมีแฟนบอลเข้ามาชม สามหมื่นสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า คน
มากที่สุดเป็นอันดับที่สี่ของไทยลีกในทุกระดับค่ะ
ผู้ชม สามหมื่นหกพันเจ็ดร้อยสิบห้า คนค่ะ
อย่างไรก็ตามนะคะพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลที่เข้ามาชมเกมนี้ค่ะ
ก็ได้สังเกตเห็นนะคะว่ามีป้ายโฆษณาของธุรกิจด้านการพนัน

หากว่าตรวจสอบแล้วพบว่ามีบทลงโทษตามระเบียบของสมาคม
ก็จะดำเนินการทันทีค่ะ
แต่ถ้ายังไม่มีข้อบังคับที่เกี่ยวข้อง
ก็จะนำเรื่องนี้นะคะเสนอในที่ประชุมสภากรรมการในวันพรุ่งนี้
เพื่อร่างกฎระเบียบและก็จะมีบทลงโทษที่ชัดเจน
เพื่อเป็นบรรทัศน์ให้กับทุกสโมสรต่อไปค่ะ
ไปต่อกันที่สนามเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษามินบุรีนะคะ
บีซีเทโรศาสนะชุดสีขาวแดงค่ะ
ก็เปิดบ้านพบกับอาร์มี่ยูไนเต็ด
เกมการแข่งขันเริ่มมาได้ ยี่สิบ นาที

และก็มาจบที่มิลานบูบาโลที่ตวัดยิงเข้าไปค่ะ
มังกรไฟขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์
แล้วก็จบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้ค่ะ
ครึ่งหลังเริ่มมาไม่ถึงสองนาทีนะคะ
อนุวัฒน์น้อยชื่นพันธ์ยิงสวนจากเสาสองค่ะ
อาร์มี่ตีเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่ง

เป็นโชซิมาซูซ่ากองหน้าคนใหม่ที่แผลงฤทธิ์ยิงเต็มข้อลูกนี้

ทีมเยือนแซงนำสองประตูต่อหนึ่ง
ก่อนจะจบเกมด้วยสกอร์นี้ อาร์มี่ยูไนเต็ดก็ประเดิมเก็บ สาม คะแนนแรกค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งคู่นะคะที่สนามศรีนครลำดวนค่ะ
เริ่มเกมมาได้ สิบเก้า นาทีจากลูกเตะมุมสั้นนะคะ กาฟาดูโรชินมี่พลิกบอลถึงเส้นหลัง
ก่อนจ่ายให้ภูวดลสุวรรณชาติยิงจ่อ
ศรีสะเกษนำสุโขทัยหนึ่งประตูต่อศูนย์ในครึ่งแรก
และในครึ่งหลังค่ะช่วงท้ายเกมนาทีที่เก้าสิบนะคะ
ศรีสะเกษก็มาได้ประตูย้ำชัยชนะค่ะจากจุดโทษนะคะ ยุทธนาเรืองสุขสุดทำฟาวล์ในเขตโทษ และคนที่ยิงก็คืออีวานบอสโควิชค่ะ
ก็เป็นประตูปิดท้ายให้ศรีสะเกษชนะน้องใหม่สุโขทัยไปสองประตูต่อศูนย์พร้อมกับนำเป็นจ่าฝูงชั่วคราว
ส่วนเดนนิสมูริโรนะคะหม่งทำประตูชัยในนาทีที่ ยี่สิบ
ถือเป็นประตูแรกในศึกโตโยต้าไทยลีกฤดูกาล สองพันสิบหก ค่ะ
ส่วนผู้ที่ทำประตูในฤดูกาลที่แล้วนะคะ ได้แก่เตียโก้คุนย่าจากชลบุรี เอฟ ซี ค่ะ
ส่วนโปรแกรมในวันนี้นะคะยังมีแข่งขันกันอีกสี่คู่ค่ะ
สองคู่แข่งในเวลา สิบแปด นาฬิกานะคะแบงคอกยูไนเต็ดพบกับ
บุรีรัมยูไนเต็ดแชมป์เก่า ราชบุรี เอฟ ซี นะคะพบกับ บี บี ซี ยู
เอฟ ซี ทีมน้องใหม่ค่ะ ส่วน สิบเก้านาฬิกานะคะชลบุรี เอฟ ซี พบ
กับพัฒนายูเนเต็ดทีมน้องใหม่ พัทยายูไนเต็ดค่ะ
ส่วนเวลา ยี่สิบ นาฬิกานะคะบางกอกกลาสพบกับโอสถสภาค่ะ